จะมีการปิดถนนมีเทศกาลอาหารเจจะมีทงสีเหลืองติดเอาไว้ทั่วถนนเลย
แต่เนี่ยปีนี้มันมันไม่มีนะ เห็นไหม เงียบมาก
มันไม่มีทงเจติดมันไม่ได้มีการปิดถนนอะไร
อย่างที่เห็นคุณบรรยากาศที่เยาวราชมันไม่ได้เหมือนเดิม
ร้านเพิ่งจะเริ่มกลับมาเปิด
แต่ว่าโอเคล่ะตอนนี้กินเจปีนี้มันเริ่มไปแล้ว
ก็เริ่มมีประชาชนเดินออกมาซื้อข้าวซื้อของอาหารเจกัน

ส่วนใหญ่ก็เป็นการซื้ออาหารกลับไปทานที่บ้าน
ซื้ออาหารแห้งกลับไปปรุงที่บ้าน
ท่ามกลางบรรยากาศเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
คือทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันแบบนี้
ไปสำรวจไปสอบถามบรรดาพ่อค้าแม่ค้าบอกว่า
ปีนี้คนก็เริ่มกลับมาซื้อของเยาวราชกันแล้ว
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่กล้าจะเตรียมของเยอะ

เพราะยังไม่มั่นใจว่าสถานการณ์มันจะมันเป็นยังไง

ก็กลัวของมันจะขายไม่ได้นะครับ
ส่วนคนที่ไปซื้อข้าวซื้อของอาหารเจกัน
ตามตลาดที่เยาวราชก็บอกเหมือนกันนะครับว่ากินเจปีนี้นะ
ราคาอาหารหลายอย่างมันแพงขึ้นเหมือนกันนะ
ค่ะ ทั้งอาหารสดผักเอยอะไรเอ่ยมันก็แพงขึ้นจากน้ำท่วม
อาหารแห้งมันก็แพงอย่างฟองสบู่ที่ใช้ประกอบอาหารเจ

ทุกคนก็บอกว่าก็ต้องประหยัดแล้วก็ซื้อเท่าที่จำเป็น
เลือกกลับไปทำเองที่บ้านจะได้ทำได้เยอะหน่อย

ราคาที่สูงขึ้นถามว่าพอรับได้ไหมยังพอรับได้นะครับ
ต้องปรับตัวกันไปเพราะหนึ่งปีก็จะได้ร่วมทำบุญกันถือศิลป์กินเจ
หรือว่าถือศิลป์กินผักกันเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เยาวราชนะครับ